ยากมากงั้นไปดูค่ะครับ

นี่มันคืออะไรตายแล้วมันขนลุกเหมือนกันเนาะคุณเนาะ
นั่นดิ มันคือฝูงมดที่มันกำลัง
ต่อตัวกันแล้วไปบุกในรัง
ต่อ มดต่อตัวไปหาต่อ โอ้โห

สุดยอดความพยายาม ใช่
และมันไปหาต่อ
เพื่อไปเอาอาหารแล้วไปยึดรังต่อให้กลายเป็นรังมด

สรุปมันกลายเป็นรังมดหรือรังต่อ
ก็เป็นรังต่อในรังโอ๊ยเป็นรังมดในเวลาต่อมา
ตายแล้วมีในเวลาต่อมาด้วย

คือเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ามดมันทำรัง

มันจะเอาต่อไปเป็นอาหารหรือไม่ก็จะไปยึดรังรังต่อ

น่ะสิแล้วนี่แหละเขาเรียกว่าอะไร
มดสามัคคีคือพลัง
มดมันมีความสามัคคีมากนะคุณ
เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นมดต่อตัวเป็นสะพานเลยอะคุณ

ยาวขนาดนี้คลิปนี้หาดูได้ยากมากนะคะ
แล้วก็ถูกโพสต์ลงในติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า
ทางเยาวรุ่นชาวติ๊กต๊อกก็คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน
เหมือนแบบเราเลยว่าเฮ้ยจิ๋วแต่แจ๋วอะ
บางคนก็บอกว่าหาดูได้ยากมากไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน
สุดท้ายรังต่อก็กลายเป็นรังมดในเวลาต่อมา
โหเรียบร้อยต้องสูญเสียอนาเขตรังของตัวเองให้กับเจ้ามดไปแล้ว
โอ้โหอย่างวัยรุ่นเยาวรุ่นเลย
นี่เขาเรียกว่าการตีป้อมของจริง
ใช่ถูกตีไปหมดแล้วยึดเมือง

โหสุดเลยนะครับ